ขยบมาที่รุ่นใหญ่คนนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ

หลายคนก็บ่นคิดถึงอยู่ว่าเออช่วงนี้พ่อรองเป็นยังไงบ้างนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวหลังจากการจากลาของแม่ทุมไปเนี่ย
พ่อรองน้ำหนักลดฮวบเลยทีเดียวนะฮะ

นะช่วงนี้เห็นบอกว่ากลับมาสดใสมีชีวิตชีวามากขึ้น
นี่คือภาพวีดีโอคอลหาพ่อรองนะคุณผู้ชม
รองในวัยเจ็ดสิบห้าปีแล้วยังแข็งแรงสดใสเหมือนเดิม
ตอนนี้เห็นบอกว่าเพิ่มเติมคือน้ำหนักขึ้นมาละสามกิโล
หน้านี้อย่างที่ทราบกันในช่วงชีวิตที่พ่อรองมีการสูญเสียแม่ทุมไป

ลูกสาวเนี่ยพี่ยุ้ยปรัฐมวัลบอกว่าเป็นห่วงมากเลย
แต่พอเวลาผ่านไปพ่อรองก็หมั่นดูแลตัวเองตลอด
เพราะว่ายังมีลูกมีหลานให้เลี้ยงกันอีกนะคะ
แล้วก็มีความสุขกับชีวิตอีกหลากหลายเรื่องราวเลย
ในเรื่องของอาหารการกินออกกำลังกายที่บ้าน

ก็กลัวโควิดด้วยแล้วก็ถ่ายละครไปนะคะ

ขอจะไปเจอเพื่อนฝูงเก่าแค่เดือนละครั้งเท่านั้น

แล้วก็เป็นห่วงลูกหลานเป็นห่วงครอบครัวที่บ้านด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องไปกองถ่ายนั้นนะคะ
พ่อรองบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีถ่ายละครสามเรื่อง
สวอปจนจมูกบานกันไปแล้วนะคะ
สำหรับความคิดถึงแม่ทุมเนี่ยแน่นอน
มันมีทุกวันอยู่ในใจตลอดค่ะ
เวลาเหงาว่างก็ออกมานั่งในสวนที่บ้านแบบนี้
พ่อรองบอกว่าจะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง
มีสตินะคะคิดถึงแต่เรื่องราวดี
ขึ้นไปบนฟ้านึกถึงวันคืนดีที่มีกับแม่ทุมนะฮะ

แล้วก็รอยยิ้มที่สดใสกว่าเดิมของพ่อรองกันหน่อยค่ะ
ระยะหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่แม่ทุมเขาเสียเนี่ย
พ่อส่วนใหญ่พ่อจะไม่ไม่ออกจากบ้านนะเลิกเที่ยว
โดยเด็ดขาดก็จะมีแค่เดือนละครั้ง
ว่าจะต้องเจอกลุ่มเพื่อนที่เรียนหนังสือด้วยกันตั้งแต่เด็กอะ

คือพ่ออายุมากแล้ว ปีนี้ก็เจ็ดสิบห้าแล้วนะ
ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเป็นอะไรไปเนี่ย
คนที่จะต้องเป็นภาระรับภาระหนักก็คือลูกเรา
เวลานี้นะเพิ่งปิดไปเรื่องหนึ่ง

สร้างแต่ในหาตอนนี้ถ่ายสร้อยนาคี

เพราะทุกคนในกองก็ระวังตัวดีค่ะ

ไปถ่ายรายการเช้าก็สวอป

หมดแล้ว เห็นไหมสดใสมากขึ้นคุณผู้ชมค่ะสีหน้าสี
ตาเนี่ยอิ่มเอมอย่างที่บอกไปว่ามีความสุขอยู่กับครอบครัวเลี้ยงหลานด้วยแล้วก็ดูลูกไปด้วย

มีวีดีโอวีดีโอคอลท่าทางจะโทรหาหลานบ่อย
ใช่ดิฉันสังเกตว่าพ่อรองมือไม่สั่นเลย
นี่พวกคุณก็สังเกตกันดีดีนะ